ท่านรับเหมาทั้งหลายนะคะ ปวดใจแทนบ้านนี้มากเลย เออ ครับ
คือคนในพื้นที่พูดคำนี้เลยความช่วยเป็นเหตุ นี่ไง
ก่อสร้างถนนมานานมากแล้วนะคะปรากฏว่าสร้างไม่เสร็จสักที
ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถลักษณะคือตกหลุมแล้วก็เหินขึ้นมา
เธอเสียชีวิตนะคะแล้วเธอเป็นเสาหลักของครอบครัว
เธอเสียชีวิตกล้องวงจรปิดจับภาพได้อยากให้ดูเหตุการณ์นี้พร้อมกันค่ะ
เห็นไหมคะ โดดเป็นกบเลย เอาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะคืออยากให้เห็นเนี่ย
ไม่ชัดทำไมมันไม่เท่ากันอะตรงนั้นมันเป็นเป็นถนนที่ยังสร้างไม่เสร็จหรือยังไง
ใช่ค่ะสร้างมานานแล้วด้วยที่บอกว่าความช่วยเป็นเหตุ
คนในพื้นที่บอกว่าหนึ่งตรงนี้ไม่มีป้ายบอกเตือน
ว่าเป็นเขตกำลังเกาะสร้างทาง

แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วเหมือนไปตกหลุมเห็นไหม
แล้วรถเหินไปกระแทกกับถนนแบบนี้ตอนแรกเจ็บสาหัส

ชื่อจริงก็คือกรยาพรเหลืองแดงอายุยี่สิบเก้าปีเท่านั้นค่ะ
ศีรษะไปกระแทกพื้นอะ
โอ้ คนหนึ่งคนต้องมาตายกับอะไรแบบนี้นะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มห้าสิบนาทีของวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานี่
ดูสภาพผิวถนนสิคะอ่า โอ้โฮ แล้วขับมอเตอร์ไซค์มา คือ ถ้าเป็นรถใหญ่ก็แตกถึง ล้อก็แตกอะ โอ้โ ห รถใหญ่ก็ก็พังอะ รถใหญ่ก็ พังก็แย่อะ ก็ พัง อะ แม็ก แตกอะ เนี่ยค่ะปักหมุดให้แบบนี้นะถ้าดิฉันอ่านช้าๆชัดๆ
แล้วหลังจากนี้ยังไม่มีใครไปทำอะไรนี่
ฉันจะอ่านต่อนะข่าวนี้ ถนนตรงนี้ภายในซอยวัดแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ

ซอยวัดแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ ครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าเห็นภาพแล้วสะเทือนใจมาก

ทีนี้นี่ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ
ญาติบอกว่าเป็นเพราะความประมาทของผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำถนนแต่ไม่มีป้าย
ไม่มีไฟถนนมืดทำให้รถของผู้ตายเสียหลักแล้วล้ม
จนเป็นเหตุให้ผู้ตายต้องเสียชีวิต
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดใหม่บางปรากฏเป็นสถานที่ที่ตั้งศพของคุณโบนะคะ
บรรยากาศแน่นอนทุกอย่างมันเศร้าไปหมดเลย
คุณโบมีลูกสองคนลูกสาวคนโตอายุสิบขวบ
ลูกชายคนเล็กอายุเจ็ดขวบนี่พี่กับน้อง
กำพร้าแม่เลยอะ กำพร้าแม่เลยอะคือไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะยกอาหารมาให้แม่หน้าโลงศพแบบนี้ ครับ
จากการพูดคุยพ่อกับแม่ของคุณโบนะคะ
ทราบว่าคุณโบเป็นเสาหลักของครอบครัว
จากทำงานประจำเป็นลูกจ้างบริษัทแห่งหนึ่งแล้ว

คือทำงานหารายได้เสริมด้วยการเย็บผ้าโหล
นำเงินที่ได้ทั้งหมดมาเลี้ยงดูพ่อแม่
เลี้ยงดูลูกสองคนก็คือลูกสาวคนโตสิบขวบกับคนเล็กเจ็ดขวบ

เสียชีวิตไปกระทันหันเหมือนกันห้าปีที่แล้วนะคะ

ไม่ได้มีรังบอกเหตุร้ายใดว่าลูกสาวจะไปประสบเหตุแบบนี้
กระทั่งมาเจออุบัติเหตุแบบนี้
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าฝากไปถึงผู้รับเหมานะต้องรับผิดชอบสังคมให้มากกว่านี้ต้องมีป้ายเตือนชัดเจนแล้วต้องมีไฟส่องสว่างให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมอยากให้ดูภาพสะเทือนใจ
คืออยากให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะ น้องข้าวหอมลูกสาวคนโตของคุณโบวัยสิบขวบน้องคนนี้ค่ะครับ
บอกว่าตอนนี้หนูคิดถึงแม่มากเลย
ทำไมแม่มาจากหนูเร็วแบบนี้คะ
แม่ไปอยู่กับพ่อแล้วบนสวรรค์

ครับ แล้วตอนที่น้องพูดกับนักข่าวของเราเนี่ยนะคะ
พี่เห็นไหมมือน้องชายมาจับไหล่พี่สาววัยสิบขวบมาปลอบ
เพราะน้องเล่าไปร้องไห้ไปอะค่ะ
เกิดเรื่องแบบนี้เราไม่ปล่อยผ่านนะคะ

ไปดูลักษณะสภาพถนนหน่อยนี่กลางวัน
อยากมาดูตอนที่สว่างหน่อยมันเป็นยังไง
กลางวันก็ลำบากนะ กลางวันก็ดูสภาพลำบากอันนี้ไง อันนี้ไงคะ ครับ โอ้โห

นักข่าวบอกว่ากลางวันยังดูแย่
กลางคืนไม่มีป้ายสัญญาณไฟบอกแจ้งเตือนอย่างชัดเจน
คุณอาจจะไม่ได้ผิดอะไรถ้าไม่เกินสัญญา
แต่ถ้าคุณไม่มีสัญญาณอะไรเตือนเลยเนี่ยอันนี้ไม่ถูก
ค่ะ ใช่เลยพี่เบิร์ตแล้ว เราไปพูดคุยกับคนคุมคุมงานทำถนนเนี่ยนะคะเอ อ

เขาบอกว่าถนนเส้นนี้ลงมือก่อสร้างมานานแล้ว
ทำไมไม่เสร็จคะยังไม่เสร็จสักทีไม่ใช่เพิ่งทำนะ
ที่ผ่านมาคนคุมทำถนน
เขาบอกว่ามีป้ายบอกเขตก่อสร้าง
บอกเตือนตั้งแต่เริ่มก่อสร้างถนนแล้วป้ายอยู่ไหน
อันนี้คือแล้วกลางคืนจะเห็นหรือเปล่าเนี่ย

นี่ฮะงานก่อสร้างถนนขออภัยในความไม่สะดวก
คนคุมทำถนนบอกว่าอุบัติเหตุตรงนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งจริง
แล้วมีคนตายจริง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย โอ้โห

บริษัทผู้รับเหมาได้ติดต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
เจรจาเยียวยาเบื้องต้นแล้วนะคะ
คือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุกันไหมใช่ไหม

ถ้าท่านเองอยากจะชี้แจงว่าท่านทำแล้วทำจริงยังไง
ก็มานะเปิดโอกาสให้ชี้แจง
จะได้ฟังความทั้งสองข้างด้วยนะครับ

ถ้ารู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหนก็ทำให้ถูกต้องครับ
ค่ะ สงสารที่สุดคือลูกทั้งสองคนนี่แหละฮะ